ยอดผู้ติดเชื้อในบ้านเรามันก็ยังคงสูงอยู่
ล่าสุดที่แถลงออกมาก็คือทะลุ สองพัน รายไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
ถึงแม้ว่าวันนี้ยอดผู้ติดเชื้อจะมีจำนวนไม่ถึงหนึ่งร้อยคน
เป็นวันแรกในรอบสัปดาห์ก็ตามแต่มันก็ยังต้องน่าระวังอยู่แล้วค่ะ
เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วคนที่เข้าเป็นกลุ่มผู้ป่วยใหม่
ก็คือคนที่เดินทางไปในที่ที่มันเคยเป็นสถานที่ที่มีคนติดเชื้อเยอะ
กลับมาจากต่างประเทศหรือว่าสัมผัสกับผู้ป่วยเก่า ใช่ค่ะ
แพทย์ทวีสินวิศนุโยธินโคศกศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด
สิบเก้า หรือว่าสบคก็ออกมาแถลงสถานการณ์นะคะ
วันนี้เราเจอผู้ป่วยเพิ่ม แปดสิบเก้า รายค่ะ
เป็นกลุ่มผู้ป่วยที่มีประวัติสัมผัสกับผู้ป่วยก่อนหน้า สามสิบสาม ราย
เป็นติดเชื้อจากสนามมวยสองรายสถานบันเทิงอีกสองราย
แล้วก็สัมผัสใกล้ชิดกับผู้ป่วยก่อนหน้า ยี่สิบเก้า รายนะคะ
ผู้ป่วยใหม่มีทั้งหมด สี่สิบแปด ราย
เป็นผู้ที่กลับจากต่างประเทศ ยี่สิบเอ็ด ราย
ในจำนวนนี้เป็นคนไทยถึงสิบแปดรายนะคะ
แล้วก็ผู้ที่สัมผัสกับคนที่เดินทางจากต่างประเทศเจ็ดราย

แล้วก็บุคลากรทางการแพทย์อีกสามราย
ยังมีอีกแปดรายอยู่ระหว่างการสอบสวนโรคนะคะ
ผู้ที่รักษาหายและกลับบ้านได้แล้วก็มีนะคะ
วันนี้มีถึงสามสิบเอ็ดรายด้วยกันค่ะ
แต่เราก็มีผู้เสียชีวิตเพิ่มหนึ่งศพด้วย
เป็นคนอายุเจ็ดสิบสองปีนะคะ
มีโรคประจำตัวคือความดันโลหิตสูง
ไขมันในเลือดสูงแล้วก็เบาหวาน
รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลของรัฐ
ซึ่งจากการติดตามวันที่สองเมษายน

และสุดท้ายก็เสียชีวิตในวันที่สามเมษายนค่ะ
ผู้ป่วยโดยรวมของไทยที่เป็นผู้ป่วยสะสมทั้งหมด
มีอยู่ที่ สองพันหกสิบเจ็ด ราย
รักษาหายแล้วหกร้อยสิบสองราย
อยู่ระหว่างการรักษาในโรงพยาบาล หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบห้า ราย
และเสียชีวิตสะสมอยู่ที่ยี่สิบศพแล้วค่ะ

กลุ่มคนที่มีโอกาสแพร่เชื้อได้มากที่สุด
คือกลุ่มคนที่มีอายุ ยี่สิบถึงยี่สิบเก้า ปีค่ะ
ว่าอันนี้คือกลุ่มคนที่มีโอกาสแพร่เชื้อนะคะ
ซึ่งขณะนี้ถ้าพูดแล้วเนี่ยก่อนหน้านี้
กรุงเทพมหานครคือพื้นที่เสี่ยง

ถูกต้องเพราะว่าคนก็เดินทางกลับต่างจังหวัดกันเยอะนะคะ
ดูจากตัวเลขในแต่ละจังหวัดที่เพิ่มขึ้นมา
โดยมีการแพร่เชื้อไปแล้วกว่า หกสิบสี่ จังหวัดค่ะ
ตอนนี้จังหวัดในประเทศไทยที่ยังไม่มีผู้ติดเชื้อเนี่ยนะคะ
ก็จะมีที่กำแพงเพชร ชัยนาท ตราด น่าน บึงกาฬ พังงา พิจิตร ระนอง สกลนคร สตูล สิงห์บุรี สมุทรสงคราม แล้วก็จังหวัดอ่างทองค่ะ
คือเรื่องแบบนี้ภาครัฐทำอยู่ฝ่ายเดียวไม่ได้
ควบคุมไม่ได้นะคะถ้าหากว่าคนไทยทุกคนไม่ช่วยกันนะคะ